เรื่องของกรณีที่คุณแซนเนี่ยเขาไปกล่าวหากู้ภัยว่ามาช้า
แม้ว่าตอนหลังเธอจะขอโทษไปแล้ว
แต่วันนี้คุณตายสายทานออกมาครับ
คุณตายสายทานบอกว่าคุณรู้ไหม
พี่คนนี้เขาเป็นนักประดาน้ำที่งมหาร่างของคุณแตงโมเนี่ย
ที่เป็นอยู่นี้คือเส้นเลือดในตาแตกครับ
เพราะว่าเขาต้องดำลงไปลึก
ไอ้แรงอัดใต้น้ำเนี่ยยี่สิบเอ็ดเมตรเนี่ยตาเขาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
เพราะอะไรอะก็เพราะพวกคุณเนี่ย
คุณตายสายทานพูดนะพวกคุณแจ้งจุดตกน้ำไม่ชัดเจน
คุณตายสายทานิยมการนะครับหนึ่งในจิตอาสามูลนิธิร่วมกระตันยู
ท่านออกมาเปิดเผยเรื่องราวของนักประดาน้ำหนึ่งในทีมค้นหาคุณแตงโมนะครับ
ที่กลางแม่น้ำเจ้าพญาเส้นเลือดในตาแตกครับ
เนื่องจากข้อมูลไม่เพียงพอแล้วหายากนะฮะ
ระบุบอกว่ากู้ภัยต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับอุปสรรคหลักคือ
คนแจ้งชี้ตำแหน่งตกเรือไม่ชัดเจน
กรณีนี้ข้อมูลจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะน้ำมันลึกกว่ายี่สิบเอ็ดเมตร
เทียบเท่าตึกแปดชั้นที่ดำดิ่งลงไปอะนะ
ต้องดำขึ้นดำลงต่อเนื่องเส้นเลือดในตาแตกเลย
เพราะแรงบีบของอากาศใต้น้ำมันมีมากเหลือเกิน
แต่ถ้าตำแหน่งชัดเจนการค้นหามันจะแคบลงแคบลงทำงานง่ายขึ้นไง

นายอเนกสุขประเสริฐอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูจังหวัดปฐุมธานี
จุดสพประตูน้ำจุฬา
เปิดใจถึงภารกิจดำน้ำในการหาร่างคุณแตงโมกลางแม่น้ำเจ้าพญา

สาเหตุมาจากการดำน้ำลึก ยี่สิบเอ็ด เมตรครับ
แล้วมันเป็นสถิติสูงสุดที่เขาเคยดำเลยนะ
ทำให้แรงดันอากาศใต้น้ำมันกดทับหน้ากาก

ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขามีอาการเช่นนี้
ประกอบกับเจออุปสรรคที่คนบนเรือชี้ไปคนละทิศคนละทาง
ทำให้ต้องดำน้ำเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
โอ้พี่เขายกตัวอย่างเห็นภาพ

เพราะการค้นหาในน้ำมันต่างจากบนบกที่มองเห็นด้วยตาเปล่า
ดังนั้นข้อมูลแบบนี้มันถือว่าสำคัญในภารกิจค้นหาฟังพี่อเนกเลยครับ ที่ดำหากระจายพื้นที่หาเพราะว่า จุดจุดจุดที่เราที่เราได้รับแจ้งมามันไม่ชัดเจน เราก็เลยไม่รู้จุดตก ที่แน่ชัด แต่ถ้าอยู่ใต้น้ำเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ยลงไป

ซึ่งจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับผม
ซึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการชี้จุดอะเนาะ
ที่เป็นอุปสรรคในการทำงานของทีมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ใช่ใช่ครับใช่เป็นเป็นอุปสรรคมาก
ที่ขึ้นมาตาแดงน่าจะเป็นเกิดจากแรงดันน้ำแรงดันอากาศ ครับ

แล้วก็แมสที่เราปิดหน้าครับมันก็เลยกดหน้าเรา แล้วก็มีแรงดันอากาศแรงดันน้ำทำให้เราตาเส้นเลือดฝอยในตาแตก เนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะขอโทษไปเมื่อวาน
แล้วก็ อาจจะเป็นคำขอโทษที่ดูบางเบากว่าความตั้งใจของหน่วยกู้ภัยและทีมที่เขาทำงานค้นหากันอยู่ด้วยนะคะ อะดิฉันพาคุณผู้ชมมาดู อืม ครับ